สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
ในวันตุดจีนค่ะถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นวันที่พวกเราค่ะจะมีโอกาสได้ไหว้เทพเจ้า

ถึงแม้ว่าชื่อเทศกาลนะคะจะมีคำว่าจีนอยู่
แต่ว่าคนไทยก็สามารถไหว้ได้นะคะ
บอกเลยค่ะไหว้แล้วดีอย่างแน่นอนนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาบอกเคล็ดลับการไหว้นะคะ
ในช่วงเทศกาลตุดจีนค่ะว่ายังไงให้เฮ่ง
ว่ายังไงให้ปังตลอดปีทำตามนี้ดีแน่นอนค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือการไหว้ไฉสิงเอี๊ยะค่ะ
ในช่วงเทศกาลตุดจีนนะคะก็จะมีวันสำคัญอยู่สามวันค่ะ
ได้แก่วันจ่ายวันไหว้นะคะวันไหว้ก็คือวันสิ้นปีหรือว่าซาจับนะคะ
แล้วก็วันเที่ยววันเที่ยวก็คือวันปีใหม่หรือว่าชิลอิตค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมค่ะ
ก็คือวันไหว้หรือว่าวันซาจับนั่นเองนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะก็จะมีการไหว้เยอะแยะมากมายตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
แต่ว่าการไหว้ค่ะที่มีความสำคัญนะคะที่เป็นไฮไลท์เด็ดของวันนี้เลยค่ะ
เมื่อถึงเวลาห้าทุ่มนะคะของคืนนี้ก็สามารถเริ่มทำการไหว้ได้เลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของไหว้นะคะชุดมาตรฐานค่ะก็จะมีดอกไม้ทูบเทียนแดงน้ำชาน้ำเปล่าแล้วก็กิมหวยนะคะ
แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกจัดโต๊ะไหว้ไฉสิงเอี๊ยะนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณเอาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินมารับพลังโชคลาภจากชัยสิงเอี๊ยะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระปุกออมสินนะคะกระเป๋าสตางค์หรือว่าสมุดบัญชีค่ะ
เอามาวางไว้บริเวณที่แสงจันทร์ส่องถึงนะคะ
เมื่อถึงเวลาห้าทุ่มค่ะให้คุณทำการท่องคาถาบูชาฉายสิงเอี๊ยะนะคะ
แล้วก็ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภได้เลยค่ะ
รับรองว่าดวงดีดวงปังรวยตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนค่ะ
วันชีวิกปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นวันแรกของปีนะคะ
ถ้าเราทำสิ่งดีทำสิ่งที่เป็นมงคล
ก็จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของเราดีไปตลอดทั้งปีค่ะ
แล้วถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ไปไหว้เจ้าตามลิสต์ที่หมอไก่กำลังจะบอกต่อไปนี้
รับรองว่าความเฮงความปังมาเยือนแน่นอนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในปีชวดเถาะแล้วก็มะเมียนะคะ
ถือว่าเป็นปีนักศัตริย์ที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ

หมอไก่ขอแนะนำนะคะให้คุณค่ะเตรียมส้มสี่ลูกแล้วก็ทูบสามดอกนะคะ
แค่นี้ง่ายรับรองว่าดวงดีแน่นอนตลอดทั้งปีนี้ค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในปีฉลูมะโลงมะเสงและกุลนะคะ
ถือว่าเป็นปีนักศัตริย์ที่มีโอกาสร่ำรวยมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
แล้วถ้าคุณได้มีโอกาสได้ไปไหว้พระสังกระจายและไปลูบท้องของท่านนะคะ
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในปีขานมาแม่วอกและปีจอนะคะ
ถือว่าเป็นปีนักศัตริย์ที่ดวงมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกค่ะ
ก็จะเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีทำให้ดวงชะตาของคุณมีความก้าวหน้ามากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในปีละกานะคะปีนี้เรียกว่าปีชงค่ะ
แต่ขอให้คนที่เกิดในปีละกาอย่าเพิ่งไปแก้ชงนะคะ
เพราะว่าตามหลักโหลศาสตร์จีนค่ะเราจะเข้าสู่ปีเถาะอย่างเป็นทางการ
ก็คือตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ
แต่ว่าในวันชิวอีกนี้ค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้คนที่เกิดในปีละกานะคะ

เพื่อเป็นการขอบารมีของท่านให้คุ้มครองดวงชะตาของคุณไปตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะ
ทำตามนี้รับรองว่าดวงดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมอไก่ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดี ครับ จะได้ไม่พลาดข่าว
ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง